ดึงเชือกกันอีกครับดึงเชือกกันอีก พี่ชายดึงเชือกกันอีก ให้เขาเข้าไปนั่ง อ่าปล่อยปล่อย ไว้จับเชือก

อย่าให้ไปเบียดหนูมันเบียดขอบ เดี๋ยวก่อน

เอาตีนแย่ยันไปหน่อยได้เปล่าหนู จะปล่อยมาเป็นแป๊บเดียว